เรื่องของประเด็นอาบอบนวดนาตาบรีอาบอบนวดชื่อเต็ม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะสืบเนื่องจากเมื่อกลางปีที่แล้ว
ประมาณเดือนมิถุนายนนะคะตำรวจเขาก็ไปบุกตรวจค้น
ที่นาตรีอาบอบนวดนี่แหละไปเจอทั้งมีชาวต่างด้าวเข้ามา
ค้าประเวณี หญิงค้าบริการ หนึ่งร้อยสิบเก้า คน
ซึ่งจริงมีหญิงค้าบริการหมุนเวียนสี่ร้อยคน
ค่ะแตกต่างแตกต่างกันไปวันหยุดวันธรรมดา
และที่สำคัญไปเจอสวยในสวยเขาเผยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
มีทั้งทนายมีทั้งจ่าทั้งดาบทั้งรองทั้งอะไรเนี่ยนะ
เต็มไปหมดเลยเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ภาครัฐนี่แหละนะคะ ห้วยขวางอะไรเนี่ยนะ
ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจก็รับมาแล้วก็ดำเนินคดีต่อเลยนะคะ
มาจนถึงวันนี้ค่ะปปทนะคะรับไต่สวนคดี
ที่เจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาบอบนวดนาตรีแล้วนะคะ
บอกว่ามีรายชื่อทั้งหน่วยงานภาครัฐ
และเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่รายบุคคลนี้จำนวน ยี่สิบห้า รายชื่อ
ส่วนเรื่องของการไต่สวนสืบพยานโจทย์นะคะ
ทนายของนาตารีอาบอบนวดนี่ก็คือฝ่ายจำเลยบอกว่าขอให้ศาลเนี่ยเลื่อนไปก่อนค่ะ
สารอาญานัดสืบพยานโจทย์คดีค้ามนุษย์อาบอบนวดนาตรีนะคะ
ซึ่งก็มีชุดจับกลุ่มคือชุดปฏิบัติการพิเศษ
แต่ทนายจำเลยขอให้ศาลนั้นเลื่อนการสืบพยานครั้งนี้ออกไปก่อนค่ะ
เหตุผลที่ให้บอกว่าต้องการอธิบายข้อกฎหมายต่าง
จำเลยและครอบครัวของจำเลยเข้าใจก่อน
เพื่อเป็นแนวทางตัดสินใจให้กับจำเลยว่าจะสารภาพหรือว่าสู้คดีต่อ
สารจะสืบพยานฝ่ายโจทย์อีกครั้งสิ้นเดือนนี้
บอกว่าสารจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ

บอกว่าสามารถเอาผิดในคดีค้ามนุษย์ได้อย่างแน่นอนค่ะ
ฟังเสียงของผอฝ่ายสืบสวนองค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์ค่ะ
ทุกอย่างที่จะให้ข้อมูลเนี่ยก็เป็นไปตามพยานหลักฐานแล้วก็ข้อเท็จจริงในระหว่างการ ลงพื้นที่หาข่าวนะคะ
มีการตรวจสอบการกระทำความผิดของผู้ต้องหาทุกคนอย่างชัดเจน
แล้วก็ มีพยานหลักฐานที่ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับ
ย้อนรอยคดีนี้กันซะหน่อยนะฮะคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนปีที่ผ่านมาปี ห้าเก้า
ทั้งเจ้าหน้าที่จากกรมการปกครอง

เจ้าหน้าที่ทหารกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชนาจักร
นำกำลังเข้าตรวจค้นการค้าประเวณี
ภายใต้ปฏิบัติการสังขรที่สถานบริการนาตารีอาบอบนวด
หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากองค์กรพัฒนาเอกชน
ระหว่างประเทศด้านต่อต้านการค้ามนุษย์หรือว่า เอ็นเวเดอร์
ไปบุกตรวจแล้วก็พบว่ามีเหยื่อค้ามนุษย
อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีแล้วก็ถูกหลอกลวงมาค้าประเวณีถึง สิบห้า คน
จากการตรวจสอบในครั้งนั้นพบมีหญิงบริการในบัญชีรายชื่อกว่า สี่ร้อย คน

ถ้าเป็นวันปกติก็ประมาณร้อยกว่าคน
ถ้าเป็นวันหยุดก็สามร้อยกว่าคน
นาตาบรีมีรายได้ประมาณวันละเก้าแสนบาท
เดือนหนึ่งก็ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
เขาบอกค้าบริการค่าที่ลูกค้าต้องจ่าย ห้าพัน บาท
ถึง ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง
นอกจากนี้ในการตรวจค้นครั้งนี้พบเอกสารสำคัญนะ
เป็นสมุดบัญชีสินบนหรือว่าสวย

ในบันทึกนี้มีการบันทึกข้อมูลรายชื่อหมายเลขโทรศัพท์
รายละเอียดการจ่ายเงินให้กับหน่วยงานและเจ้าหน้าที่รัฐ
รวมแล้ว ยี่สิบห้า รายชื่อ
บอกวันเดือนปีเขียนครบเลย
จ่ายไปกี่บาทเป็นหมื่นสองหมื่นห้าสามหมื่นหกพันบาทเลย

มีชื่อมีเบอร์โทรเรียบร้อยนะคะโทรตามได้นะคะ
ต้องจ่ายให้แต่ละรายชื่อขั้นต่ำ ห้าพัน บาท

ทำให้มีเงินสะพัดในบัญชีสวย
บัญชีนี้เฉพาะที่มีหลักฐานนะคะ

นอกจากเจ้าหน้าที่ที่รับสวยแล้วนะคะ
ก็ยังมีเข้ามาใช้บริการเองด้วยนะ

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานนะคะ
เป็นการสนทนาของเจ้าหน้าที่รัฐ

เป็นการส่งไลน์ให้ดูแบบนี้นะคะ

อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีด้วย
ขอคนนี้ ขอตัวท็อป

นี่เป็นการส่งไลน์คุยกัน

ผมก็อ่านไลน์ตามนี้ตามที่เขาส่งกันนะฮะ

กรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐ
หรือว่าปปทรับไต่สวนข้อที่จริง
เรื่องนี้นะคะปรากฏว่ามีหลักฐานการรับสวยชัดเจน
เพียงสี่คนตามรายชื่อที่ปรากฏ
ปรากฏใน ยี่สิบห้า รายชื่อ แต่ว่าที่ชัดเจนมี สี่ รายชื่อ

ค่ะสำหรับผู้ต้องหาในคดีค้ามนุษย์นาตรี
มีทั้งหมด สิบสาม คน ส่งฟ้องไปแล้ว หก คน
ส่วนโกลักษณ์และลูกชายเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นเจ้าของนาตรีอาบอบนวดตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีนะคะ
ขณะที่สำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
ว่าปปงยึดทรัพย์ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
เกือบ ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
เจ้าของนี่ยังคงต้องนำตัวมาดำเนินคดีนะคะ
เราตรวจสอบความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ